ส่วนการเมืองไทยช่วงนี้เป็นช่วงโรคเลื่อนใช่ไหม
เลื่อนกันไปหมดเลื่อนแบบว่าเป็นลูกโซ่อะพี่อุ๋ย
แต่อย่างที่บอกเขาก็ให้เหตุผลว่าก็ในเมื่อการเลื่อน
ครั้งแรกสุดมันยึดโยงมีผลซึ่งกันและกันไง
มันเลยต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนต่อไปเรื่อย

ก็ต้องรอกันไปตอนนี้เท่ากับว่าเราก็มีเวลาอีกประมาณสักสิบกว่าวันใช่ไหมคะ
ในการที่จะเห็นความชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ย
เพื่อไทยเขาจะจัดตั้งรัฐบาลกับใคร
แคนดิเดตยังจะเป็นชื่อคุณเศรษฐาอยู่ไหม
และการประชุมเลือกนายกครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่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

มันก็แบบหนึ่งถ้าได้สามร้อยกว่าเสียงก็แบบหนึ่ง
ได้สิบพรรคก็แบบหนึ่งได้สิบสองพรรคก็แบบหนึ่งได้แปดพรรคก็แบบหนึ่ง
คือถ้าฟังจากคุณภูมิธรรมนะ โทรหาคุณอนุทินเมื่อเช้า
เพื่อจะถามว่าเห็นชอบด้วยไหมถ้าจะเสนอคุณเศรษฐาเป็นนายก
ซึ่งคุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเอ็ดเสียง ค่ะ
ก็ไม่ได้ติดขัดอะไร ไม่ได้ว่าอะไร
คุณภูมิธรรมบอกว่าขั้นตอนของเพื่อไทยก็คือ
จะโทรไปไปถามแล้วก็ขอเสียงเรื่องของการโหวตนายกก่อน
ซึ่งตอนนี้คือคุณเศรษฐาแล้วพอได้นายกแล้ว
วันโหวตนายกนั่นแหละ เพื่อไทยจะรู้ว่ามีกี่พัก
ที่โหวตให้แบบไหนอย่างไร แล้วจะเข้ามาอยู่รัฐบาลด้วยกัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะไปจับจับจับรวมแล้วก็มาแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรี
แล้วค่อยไปโหวตนายก แล้วจะถามว่าใครจะได้กี่ตำแหน่ง ใช่
กี่เก้าอี้ตอนนี้มันยังตอบไม่ได้ เพราะเรายังไม่รู้ว่า ยัง
มีคนที่ร่วมสนับสนุนคุณเศรษฐาเป็นนายกเพื่อให้นายกไปจัดคอรมอเนี่ย
มีกี่พัก แล้วแต่ละพักเนี่ยมีกี่เสียงสส มีกี่คน
ถึงเวลานั้นมันถึงจะมานั่งคุยกัน เขาบอกนี่แหละเพื่อไทยจะทำการเมืองแบบใหม่
คุณภูมิธรรมยังบอกด้วยว่าเราต้องเอาปัญหาประเทศเป็นตัวตั้ง
ใครยินดีจะให้เพื่อไทยจัดตั้งเป็นรัฐบาลก็มาโหวตสนับสนุนกัน
เอาปัญหาเอาผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นตัวตั้งไม่ใช่ผลประโยชน์พักการเมือง
ประเทศนี้มันเปลี่ยนไปแล้วความขัดแย้งสะสมกว่ายี่สิบปี
ทำให้พักมีจุดยืนอยู่บนความเป็นจริงแก้ปัญหาแบบละมุนละม่อม
หาความร่วมมือจากทุกฝ่ายให้ฝ่าวิกฤตนี้ไป
นี่คือคุณภูมิธรรมในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
คนก็บอกเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยแคนดิเดตนายกเงียบเงียบนะคุณอุ้งอิงเอ่ยคุณเศรษฐาเอ่ย
นี่ล่าสุดก็ออกมาเรื่องทวิตเตอร์ถูกแฮ็กใช่ไหมคะสำหรับคุณเศรษฐา
คุณพินทองทาคุณากรวงลูกสาวคนโตเอ่อลูกสาวอีก
คนหนึ่งของคุณทักษิณนะคะ คนกลางคนกลางคุณเอม
ให้กันเสมอ รักนะน้องรัก Thanks for our fab healthy ก็ขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีของเรานะคะ
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง นี่ค่ะ ส่วนคุณอุ้งอิง ก็รีโพสต์สตอรี่นี้ลงใน
ครั้งแรกหลังจากที่มีข่าวเพื่อไทยแยกทางกับก้าวไกล แล้วก็ข่าวคุณทักษิณเลื่อนกำหนดการกลับประเทศค่ะ ครับ